อย่างที่อาจารย์ปริญญาบอกเรื่องเป็นรัฐบาลไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
เสียงเสียงของสสนะแต่โหวตนายกอาจารย์
คือรัฐบาลเป็นได้แล้ว ถ้าหากว่าเป็นนายกได้
ประเด็น ตอนนี้มันขาด นี่ไงนี่ไงนี่แหละ นี่แหละนี่แหละปัญหามันอยู่ตรงนี้นี่แหละ
ขาดหกสิบหกทีนี้ผมก็ต้องมาถามอาจารย์ธนพรตอนนี้มีสองทางนะ
หนึ่งคือสวเนี่ยต้องให้ถึง หกสิบหก หรือไปเอาภูมิใจไทยเข้ามาเติม เจ็ด

เดี๋ยวขอดูขอดูตัวเลขฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลให้อาจารย์ธนพรช่วยวิเคราะห์หน่อย
ระหว่างการไปโน้มน้าวนะครับโดยอาศัยเสียงสนับสนุนจากประชาชน
ว่าเอาสวถึงหกสิบหกคน กับอะง่ายๆเลย
ไปชวนภูมิใจไทยมาเจ็ดสิบก็ได้เลย

คุณพิธาบอกว่า ไม่ยังไม่จำเป็นต้องเชิญภูมิใจ ไทยมาเพราะเชื่อว่าสวจะ ไม่ฝืนมติประชาชน ฮะ อะ เอา
เอาสวก่อน สวสองร้อยห้าสิบมีที่มาจากสองกลุ่ม กลุ่มที่คสชเลือกโดยตรง มีอยู่สองร้อย
อีกห้าสิบเนี่ยนะครับเป็นการคัดสรรกันเองนะครับในช่วงนั้นเนี่ยถ้าพวกเราจำกันได้นะก็มีการสมัครแล้วก็ให้คัดสรรกันเองยี่สิบเอ็ดอาชีพ
อันนั้นคือตามระบบเป๊ะๆของของรัฐธรรมนูญเลย ผมผมขยายความให้ เขาเขาเลือกมาสองร้อย ห้าสิบคน
แต่ว่าคอสชเลือกจาก สองร้อยเนี่ยเหลือ ห้าสิบ ก็คือคอสชก็เลือก ถูกฮะ ถูกฮะคราวนี้ตรง ห้าสิบ คนเนี่ยนะฮะถ้าเราบอกว่าเอาละกลุ่มนี้คือกลุ่มเป้าหมาย
ใช่ไหมครับมันก็ยังต้องการตัวเติมไปอีกสิบคนสิบหกคนเพื่อให้ได้ครบหก หกสิบหกคน
ผมเรียนว่าสวชุดนี้นะครับ การจะเจาะเนี่ยยาก นะครับยากนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย
ถ้าเราดูคำให้สัมภาษณ์ของสวหลาย ๆ ท่านเนี่ย บางท่านเนี่ยพูดด้วยซ้ำไปบอกว่า
เรื่องนี้มันผิดโผล่ไปนิดนึงนะครับจริงแล้วเรื่องนี้ผมเคยพูดกับพี่เอกนะครับ
ตอนที่เราแถลงข่าว คือที่พูดนี่ไม่ใช่ว่าเกิดปฏิบัติการนะ ยังไงฮะ
แต่มันมีไอเดียประหลาดประหลาดขึ้นมานะครับ เคยมีการคิดกันว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ
ถ้าตอนนั้นนะครับพรรคเพื่อไทยได้มากกว่าพรรคก้าวไกล ก่อนผลการเลือกตั้งจะออกเนี่ย
วิธีการหนึ่งซึ่งถูกหยิบยกกันมาก็คือ ก็ในเมื่อคุณยังเคยไปช้อปปิ้งสสได้
ฉันก็จะมาช้อปปิ้งสวบ้าง นะครับแต่คราวนี้บังเอิญว่าเรื่องนี้มันน่าจะ
มันน่าจะลำบากแหละเพราะว่าวันนี้พรรคก้าวไกลเนี่ย ดันได้มากกว่า นะครับ
แล้วคิดว่าถ้าพูดถึงการลงทุนเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็คงจะไม่ลง
ไปลงทุนช็อปนะครับเพื่อให้คุณพิธามาเป็นนายกนะครับ
คราวนี้ผมกลับมาที่พรรคภูมิใจไทยนะครับ พรรคภูมิใจไทยเนี่ย
ผมคิดว่าประเด็นหนึ่งซึ่งซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่คุณอนุทินเปลี่ยนไม่ได้
ถ้าคุณอนุทินเปลี่ยนคุณอนุทิน ผมคิดว่าแกยอมเลิกเล่นการเมือง
คืออะไร ก็คือเรื่องของการไปแตะต้องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ซึ่งคุณอนุทินเขาเขาจุดยืนเขาชัดเจนว่าเขาเขา ถ้าจะให้เขาไปร่วมรัฐบาลกับกับ
เรื่องแบบนี้นะครับคุณอนุทินผมเชื่อว่ายอมเลิกเล่นการเมือง
แต่ก้าวไกลบอกเขาไม่ได้ยกเลิกนะเขาเขาแก้ไข เข้าใจฮะ
แต่คุณอนุทินใช้คำว่าไปแตะแก้ไขก็ไม่เอาไม่ได้
เพราะฉะนั้นยังไงภูมิใจไทยไม่ไม่สวิตช์มาทาง ไปมองเรื่องกระทรวงสาธารณสุข
ไปมองเรื่องกระทรวงคมนาคมนะครับเอาเข้าจริงนะครับ
ใครเคยที่อยู่ในบรรยากาศนั้นเนี่ย เรื่องการเขาเรียกว่ามาเคลียร์ประเด็นกันจะมาคุยกันก่อน
จัดตั้งเราจะทำประเด็นไหนร่วมกันเนี่ยเรื่องนั้นเนี่ยพักการเมืองทุกพักการเมืองเนี่ย
ผมเชื่อว่าเขามีประสบการณ์เขารู้นะครับว่าเขาต้องทำยังไงนะครับ
แต่ว่าจุดเรื่องนี้นะครับคุณอนุทินเนี่ย
แล้วก็ทีมงานที่อยู่เป็นพี่เลี้ยงผู้ใหญ่เนวินเนี่ย
เขาถอยเรื่องนี้ไม่ได้จริง นะครับเขาถอยเรื่องนี้ไม่ได้จริง
ถ้าอย่างนั้นถ้าภูมิใจไทยตัดทิ้งไปเลยไม่มาเนี่ยครับ
รวมไทยสร้างชาติก็ลืมไป เดี๋ยวขอดูตัวเลขฝ่าย ค้านกับรัฐบาลหน่อยนะฮะ ฮะ ฮะ
ลุงป้อมก็ไม่ได้ อ่าพลังประชารัฐก้าวไกลเขาก็ประกาศชัดว่าไม่เอาทั้งสองลุง
มีเราไม่มีลุง อ่า เหลือประชาธิปัตย์ยี่สิบห้าชาติไทยพัฒนาสิบ
ชาติพัฒนากล้าสองเนี่ยที่เหลือเนี่ยยังไงก็ไม่ถึงหกสิบกว่า คือเกมมันอย่างนี้ครับ
นิดเดียว วันวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะได้เห็นเนี่ยนะครับ
ในช่วง หกสิบ วันนี้ หกสิบ วันนี้คือรอกกตประกาศผล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
วันนี้นะครับทุกพักนะครับรวมทั้งลุงตู่ด้วย ครับ
จะไม่มีใครแย่งพักก้าวไกลจัดรัฐบาลแน่นอนนะครับไม่มีฮะ
เป็นสิทธิของคุณพิธาตามมารยาทเลยทุกพักบอกพักอันดับหนึ่ง
ว่ากันไปเลยคุณจัดได้แล้วนะครับแต่ตอนนี้คุณพิธามีหน้าที่แสดงศักยภาพ
นะครับในการไปดึงเสียงที่อาจารย์ปริญญาบอกว่าอีกหกสิบหกเสียง นะครับ
อันนี้เป็นเป็นโจทย์ที่ท้าทายพรรคก้าวไกลผมไม่ได้บอกว่าพรรคก้าวไกลจะทำไม่ได้นะ
แต่มุมมองของสวกับภูมิกับภูมิใจไทยณวันนี้เนี่ยนะครับ ครับ
มันไม่มีโอกาสแต่ไม่ได้แปลว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยจะสร้างโอกาสนั้นไม่ได้
ผมนึกว่ามันเป็นโจทย์ที่ท้าทายกับพรรคก้าวไกลเราอย่าลืมนะครับว่า ถ้าพรรคก้าวไกล
ต้องการที่จะผลักดัน agenda หลาย ๆ อย่าง ครับ ที่โฆษณาเออโทษนะที่ประชาสัมพันธ์ว่า
ร้อยวันแรกจะทำอะไรใช่ไหมพี่หนึ่งปีจะทำอะไรสี่ปีจะทำอะไรเนี่ย
นี่อาจจะเป็นด่านทดสอบ ด่านแรก นะครับว่าถ้าผ่านด่านทดสอบนี้ได้นะครับ
หา หกสิบหก เสียงนี้ได้เนี่ย สิ่งที่เสนอไว้ใน โรดแมปนะครับ
เรามีโอกาสจะได้เห็นนะครับความสำเร็จแทบทุกเรื่องนะครับ
แต่ถ้าด่านแรกเนี่ยนะครับยังผ่านไม่ได้นะครับ
อันนี้เนี่ยด่านอื่นนะครับซึ่งผมพูดตรงนะหลายๆเรื่องอะ
มันยากกว่า หาหกสิบหกเสียงนี่ซะอีกนะครับ
หมายความว่าถ้าเกิดพรรคก้าวไกลเขาตั้งไม่ได้

ก็เป็นพักของพักลำดับสอง
ก็ไล่ลำดับลงมาก็เป็นลำดับของพรรคเพื่อไทย
แสดงว่าภาพทางการเมืองในขณะนี้เนี่ย

จนกรกตประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง

แล้วประธานรัฐสภาก็คือประธานสภา

เพื่อโหวตเลือกนายก โหวตนายกกัน

ทางฝั่งซี่ของรัฐบาลก็เสนอ
สวถ้าสองร้อยห้าสิบสวถ้า

พรรคฝ่ายค้านก็ไม่ได้เติมให้ก็เท่านี้

คือนั่นคือสูตรที่ผมเข้าใจว่า

จำนวนหนึ่ง ท่านก็คิดถึงแบบเนี้ย

คิด เดี๋ยวตั้งไม่ได้
ก็จะเกิดการต่อรองข้ามคั่ว

ทีนี้ผมผมเรียนว่างี้ครับ
ไอ้ข่าวเนี่ยมันจะแตกต่างไปจาก

ที่ว่าให้พักอันดับสอง

คือการเลือกประธานสภาผู้แทน

คนของ เพื่อไทยหรือก้าวไกล ของใคร

แต่เผลอเนี่ยเขากลัวอย่างที่อาจารย์ธนพรว่า

เขาจะเอาเป็นประธานสภาต้องอยู่กับเพื่อไทยอยู่กับก้าวไกลแล้วนะ
เพราะจะได้เป็นคนเป็นคนทูลเกล้าเป็นประธานในที่ประชุมเลือกนายก
ทีนี้ผมเรียนว่างี้ครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าหากว่าทุกอย่างทำตามที่เขาได้มีการแถลงไว้ ครับ
เมื่อถึงวันจะเลือกนายกเนี่ยแปลว่าเขามีออกมาละ นโยบายสิ่งที่จะทำ นะครับ
คือสิ่งที่ผมคิดว่าจะเกิดแน่ๆเนี่ยมันมีแรงต้าน
ขนาดทีแรกพูดว่า ต้องขอดูก่อนนะตอนนั้นก็จะมีแต่เพื่อไทยใช่ไหม ใช่
ฐาทวีสินหรือแพทองทานเนี่ยดูก่อนนะว่าจะเลือกใครเอาดีไหมเราต้องดูอะดูก่อน
ไม่ใช่ว่าจะโหวตให้ทุกคนนะ แต่พอเป็นเป็นก้าวไกลเป็นคุณพิธาเนี่ย ใช่ไหม ครับ ฮะ
มันก็ยิ่งยิ่งยิ่งทำให้มีแรงต้านหรือเปล่า นะครับจากฝั่ง conservative ใช่ไหมทีนี้แต่ผมมองว่าตัวเลข หกสิบหก เสียงเนี่ย อ่า ครับ
มันไม่ได้มากจนเกินไปไง นี้ก็คงอย่างที่อาจารย์ ผมว่ามองอย่างที่อาจารย์ธนพรพูดอะ อาจารย์
ต้องดูฝีมือว่าในตอนตั้งรัฐบาลเนี่ยจนถึงวันนั้นผมคเนว่าอีกสัก
สี่สิบ สี่สิบห้า วัน สอง เดือนเนี่ยนโยบายที่บอกว่ารัฐบาลจะทำหนึ่ง สอง สาม สี่
รวมถึงประเด็นที่อาจารย์ธนพรพูดด้วยเรื่องมาตราที่ละเอียดอ่อนแล้วก็มีประเด็นเนี่ย
ผมเขาจะมีออกมาคือไอ้เรื่องของ พรรคหลายพรรคที่บอกว่าหนึ่งหนึ่งสองห้ามแตะ
ผมเรียนนิดเดียวนะประเด็นเนี้ย โทษทีมาตราหนึ่งสองเคยถูกแตะมาโดยทหารครับ
ทหารออกประกาศคณะปฏิวัติมาแตะมาแล้ว นะครับแต่แตะในทางเพิ่มโทษ
จาก เจ็ด ปีไปเพิ่มเป็น สิบห้า ปี ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง